กีฬาในช่วงเย็นวันนี้ก็เริ่มต้นกันที่วงการมวย
เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าก็ยังพุ่งต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องของวงการกีฬาทั่วโลกก็ประมาณกัน

เพราะว่าณขณะนี้ถ้าในบ้านเราเข้าสู่วันที่สิบนะครับก็ตรวจพบนะครับ
คนในวงการมวยติดโควิดสิบเก้านะครับในช่วงวันที่สิบสามมีนาคม
นับจนถึงวันนี้ส่วนใหญ่นะครับ แน่นอนก็อยู่ในสนามมวย

ซึ่งล่าสุดทนายสุกริตแพรกีธาเวทนะครับ
ซึ่งเป็นทนายเพื่อคนมวยก็บอกว่ายอดผู้ติดเชื้อในกลุ่มเซียนมวย
ก็มาจากนักมวยกรรมการมวยผู้สื่อข่าวสายมวย

ส่วนหนึ่งก็มีกลับบ้านไปแล้วนะครับรักษาสามารถกลับบ้านได้ห้าคน
แล้วก็เป็นผลมาจากการสุ่มนะครับสุ่มเก็บตัวอย่าง
คนหน้าเวทีมวยราชดำเนินของกระทรวงสาธารณสุข

อาทิกรรมการมวยนักมวยเจ้าหน้าที่สนามมวย
แล้วก็แม่ค้าที่อยู่ด้านหน้าเวทีก็ติดโรคดังกล่าวด้วยครับ